คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดตอนนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิหน่อยค่ะ
ความจริงเนี่ยแปดโมงสี่สิบนะกำหนดการของนายกเศรษฐามาถึงไทย
แต่ว่าตอนนี้มาถึงเร็วแล้วแถลงเลยเมื่อเท้าแตะแผ่นดินไทย
ขอดูบรรยากาศแถลงตอนนี้หน่อยนะคะ
นะครับ แล้วของเราก็อาจจะยังไม่มีการดูแลตรงนี้
ก็ต้องเอากลับมาพิจารณาดูแลใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเหมาะสมครับ
คงไม่มีเรื่องอะไรที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับ
ผมว่าลำบากมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยอย่างเช่นภาคอุตสาหกรรม
ผมเรียนไปแล้วว่าขั้นต้นเนี่ยก็ประมาณ
ล้านเหรียญ นะครับ นะครับ ห้าพัน ล้านเหรียญเป็นอย่างน้อยนะครับ
มีการลงทุนสูงขึ้นไปอีกได้มากเพราะถ้าเกิดเขามาตั้งสำนักงานที่นี่
อาจจะมีโอกาสที่เขาจะไปเผยแพร่ เรื่องของ ความน่าอยู่
หรือว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่บ่งบอกถึงความเจริญของประเทศไทย
ทำให้อาจจะนำบริษัทอื่นๆอีกที่เป็น บริษัทที่ไม่นี่แหละค่ะ
รยากาศสดนะให้คุณผู้ชมได้ดู

ใช่ แล้วคือมาถึงก่อนกำหนดไงดอมคือแปดโมงสี่สิบจริงๆคือกำหนดการที่ต้องมาถึง
แล้วก็เนื้อหาที่นายกเศรษฐาพูดถึงเนี่ยคุณผู้ชมก็คือการได้เข้าพูดคุย กับบรรดาผู้บริหารอืม
ก็อยากจะเชิญชวนธุรกิจใหญ่มาตั้งรกรากมาตั้งสถานที่ทำงานในประเทศไทยเลย
เป็นการลงทุนข้ามชาติแล้วนี่แหละวันนี้ก็พาดหัวหน้าหนึ่งนะ
ก่อนที่นายกจะเดินทางกลับมา นายกเศรษฐาคือพาดหัวเอาไว้ว่า
นายกไม่ได้พูดตั้งทักษิณที่ปรึกษาปลื้มโลกได้รู้ไทยเปิดแล้วรับนักลงทุน
คุณผู้ชมค่ะภารกิจของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้กล่าวถ้อยแถลง
โถงประชุมสำนักงานใหญ่ที่สหประชาชาตินครนิวยอร์กของสหรัฐนะคะ
ยืนยันถึงบทบาทของไทยในเวทีโลกว่าหลังจากที่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลก็มุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมโลก

พอกล่าวถ้อยแถลงเสร็จเนี่ยนายกก็ได้ให้สัมภาษณ์นะ
บอกว่าถือเป็นก้าวแรกในการประกาศให้ชาวโลกได้รู้
ว่าตอนนี้ประเทศไทยเปิดแล้ว
เราพร้อมที่จะมีการลงทุนข้ามชาติทั้งสองทาง
ไม่ใช่แค่ให้เขามาลงทุนเราอย่างเดียวนะ
เอกชนของเรา เอกชนไทยที่แข็งแกร่งหลายๆรายก็พร้อม ครับ

แต่ทีนี้ต้องถามอันนี้ไม่ถามไม่ได้เลย

บอกว่าจะตั้งนายทักษิณชินวัฒน์เป็นที่ปรึกษา
หลังจากที่นายทักษิณพ้นโทษ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายกเศรษฐาบอกว่าไม่ได้พูดแบบนั้น

ว่าจะปรึกษานายทักษิณหรือไม่
ก็ตอบไปว่าจะปรึกษาอดีตนายกรัฐมนตรีทุกท่าน

ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนอย่างมาก

ถ้าเกิดขอคำแนะนำบ้างก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ
คำถามคือว่าผมจะไปตั้งท่านอดีตนายกทักษิณ
เป็นที่ปรึกษาไปแกะเทปดูได้นะครับ

บอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีความจำผมก็จะปรึกษา

ท่านแรกผมไปปรึกษาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งคือท่านนายกประยุทธ์
ท่านเป็นอดีตนายกมาก่อนตั้งกี่ปีนะครับ

ของท่านในหน้าที่อื่นที่ท่านอยากทำอยู่แล้วนะครับ
นี่คือตอนที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์

แล้วก็ภาพเมื่อตอนต้นที่เราให้คุณผู้ชมดูสดจากสนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็แถลงที่สุวรรณภูมิเลยเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะที่เกิดขึ้น
รวมถึงภารกิจของคุณเศรษฐาพรุ่งนี้เนี่ย
ก็จะไปเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า
เอาง่ายคุณผู้ชมก็คือประชุมประหลัดกระทรวงต่างนั่นแหละ
นี่ไม่ได้หยุดพักเลยนะ ความเจ็ตแลกนี่พักไว้ก่อนเลยนะ ใช่
ตอนที่ไปประชุมแล้วก็พอแตะพื้นแผ่นดินไทยปุ๊บแถลงเลย